ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดจากความคึกขนอง
แล้วมันก็กลายเป็นข่าวใหญ่โต
จะทำให้คนที่โพสต์นั้นเครียด

มีหนุ่มคนนึงเขาก็ไปโพสต์ข้อความนะ
บอกว่าขออนุญาตขับรถปาดซ้ายปาดขวา
แล้วก็มีการโพสต์รูปปืนลงไปด้วย
โอ้โหคนเห็นก็โอ้โหวิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลย
แล้วก็บอกว่าขอโทษครับผมทำไปด้วยความคึกขนอง
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร
ทีมข่าวพอเราเห็นภาพนี้ลงในโซเชียล

ก็ลงพื้นที่ไปพบกับนายธเนธฟักเหลือง

ไปถามสิว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

คือคุณธเนธเนี่ยเขาใช้เฟซบุ๊ก โพสต์ภาพปืนและข้อความ
เขียนว่าขออนุญาตปาดซ้ายปาดขวาแบบสวิตช์สวาร์ท
ลงในเฟซบุ๊กเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่โพสต์รูปปืนลงไปเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งปืนพกสั้นเนี่ยจำนวนสามกระบอกที่โพสต์ลงไปเนี่ย
เป็นรูปที่เซฟมาจากในเฟซบุ๊กนะครับไม่ใช่ของตัวเขาเอง
คิดอยากโพสต์เล่นแค่อยากสนุกเป็นเรื่องเฮฮากันไป
ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โตอะไร
แต่พอรู้ว่าเป็นข่าวตกใจมาก
ทุกวันนี้นะมีคนทักมาถามไม่ตอบเลยเครียดมาก
กินข้าวป๊าไม่ได้สองสาม กินได้แค่สองสามคำก็อิ่มแล้วคือนอนไม่หลับเลยอะครับ
เครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
คือแบบผมเลื่อนเล่นนอนเล่นโทรศัพท์ไงครับ
ผมก็บันทึกไว้ จังหวะที่ผมไม่เห็นเขาโพสต์เล่นกันอะไรกัน
ผมก็เลยเล่นบ้างผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ฝากขอโทษนะครับ ประชาชนสื่อต่างๆ
แล้วก็วงการรถกระบะที่ผมขับก็ผมขอโทษด้วยครับ
ที่ต้องขอโทษวงการเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มรถกระบะแบบแต่งซิ่ง

แต่มีภาพนี้มันมีที่ภาพเขาไปถือปืน
คำถามคือแล้วปืนเป็นปืนใคร
เพราะคุณบอกว่าภาพปืนที่คุณโพสต์เนี่ยเซฟมาจากเฟซบุ๊ก

ทีนี้ปืนอันนี้เขาบอกว่าเขาถ่ายไว้เมื่อสองปีก่อน

ตอนนั้นพ่อมาหาก็เลยยืมปืนพ่อมาถ่ายเล่นเก็บเอาไว้
ซึ่งปืนกระบอกนี้ยืนยันเป็นปืนที่มีทะเบียน
ส่วนพ่อตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ย
คุณธเนธเองก็เดินทางไปที่สพเมืองกาญจนบุรีไป
พบกับพันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤทจรูนนะครับ
เป็นผู้กำกับของสพเมืองกาญจนบุรี
ก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นในบ้าน
เมืองต้นไม่ได้พบสิ่งของผิดกฎหมายอะไรนะครับ
แต่ว่าถ้าพบว่ามีการกระทำผิดอย่างหนึ่งอย่างใด
ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวนี้จะโพสต์อะไรลงเฟซบุ๊กต้องระวังต้องคิดให้มากเลย
คืออยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าคือจากที่จะโพสต์เพื่อให้คนชื่นชม

มันมีหลายเหตุการณ์แล้วแบบนี้นะครับ